คุณผู้ชมคะมันก็ไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียวหรอกค่ะ
ผู้ชายอายุห้าสิบห้าเป็นว่าที่ดร

เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์ไว้ใจอะไรไม่ได้จริง

แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตนะคะบอกว่า
กลัวจะถูกมิจฉาชีพคือไม่ต้องกลัวหรอกน่าจะโดนแล้วล่ะค่ะ
เพราะเขาเล่าว่ามีผู้หญิงคนนึง
แอดเฟซบุ๊กมาทักมาชวนพูดคุย

สยิวคือแก้ผ้า

นี่นะคะว่าที่ดรวัยสี่สิบสี่ปี

มินเพจบ้านดุงอัปเดตขอคำปรึกษา

ขอแบบแอดเพื่อนเขาก็ตอบรับเป็นเพื่อน

จนกระทั่งเจ็ดกุมภาพันธ์ประมาณห้าทุ่ม

พอกดรับปุ๊บโป๊เปลือยมาเลยค่ะ

ทำอะไรอยู่แลกกันดูหน่อยสิเธอถอดด้วยสิ

แอดมินเพจบ้านนูอัปเดตบอกแล้วคุณทำไง
ผมก็ลูกผู้ชายอะก็เลยให้ดู

แต่ให้ดูแป๊บเดียวเขาบอกให้ดูแป๊บเดียวแค่หนึ่งนาที
และทีนี้ฝั่งผู้หญิงก็บอกว่าพี่ส่งเสียงคลางหน่อยได้ไหม

ให้ดูแป๊บเดียวแต่ว่าเขาไม่ได้ส่งเสียงคลาง
สักพักผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าพี่คะแม่มาเคาะประตูหนูขอปิดเสียงนะ

อืม ทีนี้วันถัดมาสิบโมงเช้าโทรมาอีกบอกพี่ทำอะไรอยู่คนอยู่ด้วยเยอะไหม
เขาก็บอกว่าเออทำงานอยู่ในทุ่งนาแล้วเขาก็ตัดสายไป
บ่ายสองโทรมาอีกแต่คราวนี้ไม่ได้แค่โทรมาอย่างเดียวแล้วนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม

เป็นคลิปที่เขาพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้ลักษณะตอนที่เข้าห้องน้ำอะแล้วก็แลกกันโชว์อะ
เขาบอกว่าถ้าพี่ไม่จ่ายค่าคลิปห้าหมื่นบาทคลิปนี้จะส่งต่อไปยังเพื่อนพี่ที่อุดรธานี
เนี่ย ตอนนี้บัญชีพี่มีเท่าไหร่คะ คลิปมันก็คลิปพี่นะคนเสียหายก็คือพี่นี่แหละ
เขาบอกตกใจมากทำไมกลายเป็นแบบนี้อะแล้วไลน์มาขู่ตลอดไม่ได้ขู่คนเดียวนะ
คนมาช่วยกันขู่บอกให้โอนเงินโอนเงินเขาก็ไม่จ่ายปรากฏส่งคลิปให้เพื่อนจริง
ขู่บอกจ่ายมาสิถ้าอยากให้จบอะพอเลขบัญชีพอขอเลขบัญชีก็เงียบไป
มั่นใจว่ามิจฉาชีพแน่นอนล่ะค่ะจนถึงขนาดนี้แล้วนะคะ
ก็เลยแจ้งความที่สพเพลลองฟังเขาเล่าเรื่องนะคะ
มันบอกว่ามันอยู่ต่างประเทศไปแจ้งความก็ไม่มีความหมาย
เพราะว่าตำรวจไทยมันทำอะไรไม่ได้ฉันอยู่ต่างประเทศ
มีคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่

ภายในห้านาทีพี่ต้องโอนเงินภายในสิบนาทีต้องโอนเงิน
ทรัพย์สินที่เราสูญเสียไปเอาคืนไม่ได้
ตกลงห้าหมื่นโอนยัง ไม่ได้โอนสักแอะบาทเดียว
เขาบอกว่าชื่อเสียงเสียไปสร้างใหม่ได้
แต่ว่าทรัพย์สินเงินทองเสียไปแล้วมันหาใหม่ยาก
แล้วก็บอกด้วยว่าแม่ถ้าได้นอนกับสาวคนนี้สักครั้ง
ห้าหมื่นก็พร้อมจ่ายแต่นี่น่าเกลียดเกินไป

เขาบอกมิจฉาชีพมีทุกรูปแบบก็เตือนหนุ่ม

เจอสาวสวยทักมาหาอย่าดูแต่หน้าตา
ดูด้วยว่าจิตใจมันสวยเหมือนภาพโปรไฟล์ไหม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องเตือนภัยเลยค่ะ
ออนไลน์พวกแบบโรแมนสแกมอะไรแบบนี้นะคะ

แล้วก็หลอกลวงด้วยวิธีต่างแบบนี้
มีคีย์เวิร์ดให้นะคะบอกว่า
รักเขารักษาเงินในบัญชีตัวเองด้วย
วาเลนไทยนี้อย่าตกเป็นเหยื่อ
อันนี้ก็เป็นภาพโปรโมทต่างนานานะคะ
ก็เคราะห์ดีตรงที่ว่าที่ดรคนนี้ไม่ได้โอนเงินไปให้
แต่คลิปมันก็หลุดไปแล้ว

จะคุยกันผ่านโซชงโซเชียลอะไรเนี่ยไม่ว่าอะไรหรอก
แต่ว่าอย่าไปส่งข้อมูลส่วนตัว
ข้อมูลสำคัญบัตรประชาชนอะไรอย่างนี้

เพราะว่าเอาจริงต่อให้เป็นเพื่อนกันอะ

เรายังเป็นเพื่อนกันหรือเป็นศัตรูกันนะคะ ครับ